ของน้ำท่วมกันบ้างนี่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับหลายคนเหมือนกัน
แต่ละคนก็เจอปัญหาที่แตกต่างกันออกไป
อย่างสาวคนนี้เจอปัญหาตอนเมากลับบ้านครับ
เร็ว
รื่องนะ เดินข้าง

คือตอนแรกเธอก็กล่าวว่าอาจจะเดินตรงนี้แหละจะได้ไม่เปียก

Balance แปลว่าอะไรให้มันแบบว่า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

นี่เป็นเพียงแค่หนึ่ง
หนึ่งอย่างที่หลายคนประสบพบเจอ
เพราะมันยังมี อีกหลายอย่างในช่วงที่น้ำท่วม ค่ะ

ก็เจอปัญหาที่แตกต่างกันออกไป

แต่เป็นเรื่องของฟ้าฝนที่ช่วงนี้มาหนักจริง
ใช่ค่ะยังไงก็ระมัดระวังในทุกๆด้านก็แล้วกัน
คะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐ